กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมคุณใบตองคุณชนะไปตลาดกันหน่อยลองเช็คราคาซิว่าวันนี้ราคาเป็นยังไงกันบ้างปลาวันนี้ปลาน้ำจืดนะคะเนี่ยก็จะมีปลานิลเจ็ดสิบบาทต่อกิโลค่ะปลาสลิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลปลาทูนึ่งนี่ก็ประมาณแปดสิบบาทต่อเข่งนะปลาช่อนเลี้ยงค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อกิโล อะไปต่อกันเลยที่ราคาเนื้อสัตว์กันหน่อยหมูเนื้อแดงค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะสะโพกไก่แหมเขาบอกตอนนี้หมูกับไก่เนี่ยมันขึ้นราคาเนาะตอนนี้สะโพกไก่ราคาค่ะแปดสิบ บาทต่อกิโลเนื้อแดงวัวก็ยังแพงอยู่ปกติแล้วค่ะสองร้อยสี่สิบ บาทนะส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์
ราคาก็เทียบแล้วก็เท่ากับเมื่อวานนะคะ สี่บาท